ที่ไม่หายคือเรื่องความเชื่อมีเยอะแยะ เลยค่ะ ค่ะ
งั้นไปติดตามกันหน่อยนะครับพากันไปที่แรกที่จังหวัดนครราชศรีมาที่นี่เขาก็มีเรื่องราวของความเชื่อ
ไปเจอกับต่อไม้ประหลาดที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านหนองแต้ อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา
ไปเจอกับคนนี้นายสมนึกดีสุดแหมนามสกุลดีดี
เขาเล่าว่าต่อไม้นี้นะครับเดิมทีเป็นต่อไม้ขนาดใหญ่ขึ้นอยู่บนคันนาเมื่อสองปีก่อน
ก่อนที่จะถูกพายุพัดโค้นลงมาจนค่อยตายไป
ชาวบ้านก็เลื่อยตัดไม้เผาถ่าน ปกติทั่วไป จู่ๆไม่นานมานี้ต่อไม้ที่ล้มอยู่กลับตั้งตรงได้อีกครั้งเฉยเลย
มาไงอะ มันเอียงมันล้มมันจะตายลงไปอยู่แล้ว
ศจรรย์ยิ่งนักคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นฝีมือประชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะ
ขอบคุณคุณชิสาฮะแล้วก็ยังไงซะใครที่ไปตรงนี้เนี่ย
เขาก็บอกว่าเขาเคยได้โชคได้ลาบอะไรกันมาแต่มันเป็นความเชื่อ
เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันมาเพราะฉะนั้นฟังหูไว้หู
ความเชื่อนอกระบบต้องฟังอย่างใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ไปต่ออีกหนึ่งที่ที่นี่ก็ยอดฮิตเลยคุณผู้ชม
เกาะคำชโนธวังนาคินดินแดนพญานาคราชพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาค่ะ
ที่จังหวัดอุดรธานีแม่ทุกวันทุกงวดก็จะมีนักท่องเที่ยว
มีสาธุชนเดินทางไปกราบไหว้พ่อปู่และแม่ย่ากันไม่ขาดสายเลย
เมื่อวานนี้ค่ะคุณ มีคณะครูได้พานักเรียนมาทัศนศึกษา
มาดูความแปลกของต้นชะโนดกันด้วยนะงานนี้นักเรียนเขาเลยถือโอกาสเลย
แหมคุณครูพามาทัศนศึกษาทั้งทีขอส่องน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ดูสักหน่อยสิ
เขาดูกันยังไงน้องสงสัยแถมต้องมีการถ่ายรูปด้วยนะ
ถ่ายรูปส่งเข้ากลุ่มไม่ได้ถ่ายรูปส่งครูนะคะถ่ายรูปส่งเข้ากลุ่ม
กลุ่มลับหรือเปล่า ไม่ใช่กลุ่มลับสิคุณครูเขาพามาดูน้องสงสัยก็เลยถ่ายรูปไว้คุยกัน
แม่ตรงนี้บริเวณขันน้ำมนต์เนี่ยก็ดูกันไปเรียบร้อยไปดูอีกหนึ่งจุด
นักท่องเที่ยวเขาก็มาบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชคกันที่เนี่ยบริเวณลานตรงนี้
เยอะแยะมากมาย นาคน้อยนาคน้อยแห่งเกาะคำชะโนด แล้วเจอกับ
เขาก็จะมาร่ายรำถวายพ่อปู่แม่ย่ากันด้วยแบบนี้
นาคน้อยบอกว่านี่เขาฝันนะ
ฝันเห็นพ่อปู่มาให้โชคให้ลาบด้วย
ในฝันเนี่ยพ่อปู่บอกตัวเลขหมดเลย

นาคน้อยบอกนี่เขาเชื่อนะว่าฝันอาจจะเป็นจริง

เอาไปฟังเสียงนาคน้อยกันดีกว่า

ผมจับใจความได้แล้วนางน้อยบอกว่าให้เปิดช่อง สามสิบสอง ดูไทยรัฐทีวี
ใช่เลยใช่เลย นะ
คุณสุภาษาลาคุณบอกว่าคุณมีเรื่องจะเล่า
ใช่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

แต่ว่าไปเห็นบรรยากาศคนเยอะจริงนะ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขามีพิธีด้วย
เปิดขุมทรัพย์รับโชค
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาพญานาคาราช
พิธีเนี่ยจัดขึ้นที่วัดสว่างอารมณ์นะ
จุดที่จัดคือหน้ารูปหล่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมาก็
คือลักษณะเป็นเต็นต์ด้านแถวลานจอดรถน่ะ
เป็นสาลาพระราหูแปดเหลี่ยม
มีคนไปร่วมงานเยอะแยะเลยนะคะ
แต่ละคนต้องมีเครื่องเส้นบูชา
ไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าฟักทองไข่ไก่ดิบ
เอาใส่จานแล้วก็ต้องควักกระเป๋าสตางค์ของตัวเอง

เพราะถือว่าจะเป็นการรับโชครับเงินรับลาบอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
สวดอยู่แบบนี้นั่งภาวนาอยู่แบบนี้สองชั่วโมง
ถามแม่ค้าลอตเตอรี่ในวัดเพราะว่าบางคนก็ต้องเอาลอตเตอรี่ไง
หวังจะรับโชคจากงวดนี้เนี่ยนะคะไปถาม แม่ค้าลอตเตอรี่ว่า
แม่ค้างวดนี้ได้อะไรมาบ้างมีอะไรจะบอกเราบ้างไหม
แม่ค้าบอกว่า คือในช่วงเวลานี้ที่วัดมีการจัดงานปิดทองลูกนิมิตเก้าสิบเก้าลูกด้วย
แม่ค้าก็เลยบอกว่าตัวเลขที่มันเกี่ยวข้องกับงานนี่แหละน่าจะมาช่วงนี้
ก็คือวันเปิดงานอันนี้เป็นข้อเท็จจริงก่อนนะคะ
วันเปิดงานนะคะ ยี่สิบสาม มกราคม แล้ววันเปิดอย่างเป็นทางการอีกนะ
คือวันไหนคะ แล้วงานจัดไปถึงเมื่อไหร่คะ? ยี่สิบห้ามกราคม
ปิดงานสิบหกกุมภาพันธ์และแม่ค้าบอกว่า
ตัวเลขที่มันเกี่ยวข้องกับงานปิดทองลูกนิมิตทั้งหลายเนี่ย
มันไปตรงกับรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลห้าปีแล้วนะ
จากสถิติ จากสถิติเออมันมีความเป็นไปได้ ประมาณเนี้ย
ไปเปิดขุมทรัพย์รับโชคกันแล้วไม่รู้ว่าหนูน้อยทารกคนนี้ที่เพิ่งเกิดมาจะให้โชคหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าแม่แบบกั้นไม่ไหวแล้วนะคะขอคลอดบนรถทัวร์นี้ละกัน
เป็นรถทัวร์รับส่งนักท่องเที่ยวนะคะตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือดูแล
ทำให้คลอดออกมาอย่างปลอดภัยสาวท้องแก่รายนี้คือนางสาวบวรพักเถื่อนสันเทียอายุยี่สิบหกปี
เป็นพนักงานบริษัททัวร์นี่แหละค่ะนอนรอความช่วยเหลืออยู่
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พยาบาลฉุกเฉินโรงพยาบาลกระบี่มาถึง
เอาล่ะทำคลอดเด็กร้องอุแวะออกมาเจ้าหน้าที่ตัดสายสดือปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วส่งไปที่โรงพยาบาล
หนูน้อยปลอดภัยนะคะเป็นเพศหญิงน้ำหนัก หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ กรัม
แม่และลูกก็ปลอดภัยดีนะคะ
ส่วนรถทัวร์คันนี้เพิ่งกลับจากส่งลูกทัวร์ที่สนามบินกระบี่แล้วก็จะกลับบริษัท
ปรากฏว่านางสาวบวรพักเนี่ยปวดท้องมากเลยไม่ไหวแล้วค่ะคลอดเลยตรงนี้เลยละกัน
คลอดบนรถทัวร์ทะเบียน สามศูนย์ เจ็ดเก้าสองเก้า ภูเก็ตเขาจอดอยู่ริมถนนศรีพังงา ตำบลกระบี่ใหญ่จังหวัดกระบี่ค่ะ